แล้วก็อย่างที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมว่าทางคุณจักรจันทร์แล้วก็คุณเควัฒนาเนาะ
ยืนยันว่าจะมีการฟ้องคนกุเรื่องที่ทำให้เสียชื่อเสียง
ล่าสุดจักรจันทร์ก็ได้พูดในรายการรายการหนึ่งถึงคุณนกอุศนี
บอกว่าอีกฝ่ายคือเขาก็รับทราบแหละที่เรื่องโทรมาขอโทษ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจักรจันทร์เนี่ยไม่ได้ฟ้องคุณนกนะ
แต่กาดอกจันทร์ไว้เลยคนที่ฟ้องคือสามีค่ะ
ว่าที่สามีคุณจักรจันทร์คุณเควัฒนา
เพราะว่าในกรณีนั้นทำให้ธุรกิจแล้วก็ครอบครัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

อย่างที่บอกไปก็ต้องรอดูกันต่อไป
งานนี้ชัดเจนฟ้องหนักเป็นสิบล้านเลยนะ
แต่อย่างที่บอกนะคะความสัมพันธ์เขาแยกกันได้เขายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ
แต่ว่าทางฝั่งว่าที่สามีเป็นคนฟ้อง